ร้องได้ให้ล้าน
นิ้วพนม
แล้วก้มลงกราบ
ขอบารมี
พ่อปู่ฤษีผู้มีวิชา
สำหรับเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่นบาท
คุณโต้ง ร้อง
เยี่ยมไปเลย
ได้ให้ล้าน

สี่หมื่น เสรีขอพรนะครับ
พี่โต้งสี่หมื่นทำอะไรได้บ้างล่ะคะเนี่ย
มีความหมายมากครับสำหรับคนต่างจังหวัดเนอะ

ว่าคุณพ่อต้องไปเยียวยารักษาแม่อีกครับประมาณนั้นครับ
แล้วตัวคุณพ่อเองต้องรักษาอะไรมั่ง
ก็ตอนนี้พ่อคงก็ต้องรักษาทางใจแล้วก็กายด้วย
ช่วงนี้พ่อเขาคิดกับแม่เครียด
บางครั้งเนี่ยเดินไม่เป็น ไม่เป็นอันจะเดิน
ยึดครับผมครับครับ เพลงหน้านี่หกหมื่นแล้วพี่โต้ไม่น้อยเลยนะคะ
มาถึงเพลงที่สี่

มีเสียงขลุย มาทีเดียวนะครับ
เพลงนี้ก็น่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งภาคกลางนะ

รู้สึกจะเป็นอยู่ในชุดเสน่ห์ลูกทุ่งครับผม

แล้วลักษณะของเพลงจังหวะไม่เร็วเท่าไหร่

มีความซับซ้อนในเรื่องของเนื้อ ครับ

โต้งค่ะถ้าเทียบกันระหว่างเพลงแรก

มาถึงเพลงนี้อะไรยากสุด
ดนตรีดีครับจะช่วงเนื้อเนี่ยครับผม

มันสำคัญตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวช่วยยังมี ต้องตัดสินใจค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับการตัดสินใจตรงนี้ ค่ะ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่น บาทคุณโต้งครับคุณตัดสินใจว่า จะสู้หรือจะหยุด
จะสู้หรือจะหยุดครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตสู้ สู้ครับ
เสียงสู้อันนี้มีความมั่นใจมากกว่าครั้งที่แล้วนะ ทุกครั้งเลยมั่นใจกว่าทุกครั้งเลยผมว่า

ใช้หรือไม่ใช้ครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
เมื่ออีซูซุบลูพาวเวอร์ใจป้ำ

ใช้ครับ
คนที่ต้อง มีเหตุผล ทุกอย่าง
ต้องบอกเหตุผลในการที่จะทำหรือจะสู้หรือจะใช้

พี่โต้งเข้าใจปั้มมาตั้งแต่เพลงแรกแล้วล่ะ

ตัดสินใจที่จะใช้ตัวช่วยนะครับ
แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หก

โทรหาผู้รู้จัก
หาคนรู้จักก็คือโทรไปเบอร์ที่คุณโต้งให้ไว้กับทางรายการ
โต้งให้เบอร์ของใครให้กับทางรายการ
มีเจ้าแหววคนหนึ่งครับคนที่ดูแลแม่อยู่นะ
คุณแจ๋วแหววนี่เป็นเครือญาติเป็นอะไรกัน

ฮัลโหล

คือไม่ชัวร์เรื่องเนื้อร้อง
เดี๋ยวเป๊กจะให้คุยกับพี่โต้งนะคะพร้อมแล้วฟังเลยค่ะ ค่ะ
คุณแจ๋วแววมีเวลาคุยกับพี่โต้งหนึ่งนาทีเชิญค่ะ

ไอ้เพลงนี้เพลงนี้เป็นไง เออ

นั่นของไอ้นั่นบ่ไอ้หนุ่มลุงสุริยาบ่

สับสนสับสนหน่อยนึงว่าอาจจะถามว่า
ท่อนสองไปเนี่ยจากท่อนสองไปเนี่ยมีว่า

ท่อนที่สองเนี่ยแหละตัวเนี้ยมันจะว่างเดี๋ยวตรงตอนท่อน
ที่สองเนี่ย อืม เออ ร้อย นอนหลับหรือยัง ร้อยครั้งของพี่
ถ้าเจ้าหลับขอให้ฝันดี

หากตื่นลืมตาจงรู้ว่า

ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ

พี่โต้งบอกเนื้อคุณแจ๋วแหววเสร็จแล้วเนี่ย

คุณโต้งครับจะใช้

ใช้ หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ ก็คือ

ตอนนี้ตัดสินใจแล้วล่ะว่าไม่ใช้ตัวช่วย

กับพี่แจ๋วแหววเมื่อกี้เนี้ยฟังดูแล้วก็

เพราะฉะนั้นนะพี่โต้งนะมีสมาธิให้ดี
สมาธิดีตั้งใจร้องให้ดีนะคะ

ขอให้ได้ไปถึงเพลงที่๖
และคว้าหนึ่งแสนบาท
นะครับ มาดูกันครับ

สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลงมาครับ
ขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณครับ
นอนหลับหรือยังร้อยช่างของพี่
ถ้าเจ้าหลับขอให้ฝันดี
ฝันถึงพี่นาที ละหน่อย
หากตื่นลืมตาจงรู้ว่าพี่ยังยืนคอย
เปิดหน้าต่างออกมา
สักหน่อยพี่จะคอยชื่นใจชื่นใจ
อยากขึ้นไปหาแก้วตาก็ท้อ
คิดไปหัวใจเริ่มฝ่อ
เกรงกลัวพ่อไม่กล้าขึ้นไป
แต่รักเหลือล้นต้องฝืนทนสู้อดทำใจ
ก้าวขาไปหรือไม่ไป
แล้วส่งหัวใจขึ้นไปก็พอ
หลับ หรือยังถ้ายังไม่หลับ
เอามือขยับ จับหน้าต่างแง้มบางสินอ
โผล่หน้าออกมาให้รู้ว่า
พี่มายืนรอ ได้เห็นสักนิดก็พอ
เป็นคำขอร้องจากดวงใจ
ที่ส่งหัวใจขึ้นไปถึงห้อง
ให้รู้ว่าพี่รักน้อง
ยืนแอบมองจนท้องฟ้าใส
ฟ้าสางแล้วนะ ไม่เห็นหน้าพี่ก็ไม่ไป
สาธุหลวงพ่อดลใจ
ให้สามวัยโผล่หน้ามามอง
ผ่านมาได้มีกระอึกกระอักอะไรไหมคะ โล่งครับโล่งครับมือสอง

ส่งหัวใจขึ้นไปถึงห้อง ตรง
ตรงนี้มันจะปกติเคยร้อง
พี่ส่งหัวใจขึ้นไปถึงห้องผมก็เลยตัดสินใจเอาขึ้นครับผมครับ
มาถึงเพลงที่สี่นะครับ
มูลค่าหกหมื่นบาทเพลงนี้คุณโต้ง ร้อง ได้หรือว่าร้องผิดครับ
โทษใจโทษใจโทษใจโทษใจ
เพลงที่สี่ มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณโต้ง ร้อง
ครับ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ ยินดีค่ะ ร้องได้ ก็

โอ้โหใจช่วย ใจช่วยเต็มที่เลย ครับครับ

การตัดสินใจนะคะมีความกดดันอยู่ในนั้นด้วย
และในความกดดันนะคะก็ทำให้พี่โต้งฝ่าฟันมาได้ถึงตรงนี้
ครับร้องได้แล้วนะครับ
ในเพลงที่สี่ รับ หกหมื่น บาทครับ หกหมื่นบาทค่ะ เพลงนี้เฝ้ารักเฝ้า

เพลงที่สี่ในราย

ครับครับ คุณโต้งนี่นะครับคุณผู้ชม เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับสำหรับสังคมของเราวันนี้
เพราะว่าคุณโต้งมีความกระตันอยู่
บางทีชีวิตเราดำเนินไปวันเราอาจจะไร้จุดหมายเรา

แต่ถ้าเราบอกว่าเราจะกระตันอยู่เรามีเป้าหมายแล้ว
แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐ
ผมนับถือจริงในความกระตันอยู่ของเขา
ถือว่าสุดยอดถือว่าเป็นลูกที่ดีมาก
พี่โต้งจ๋าตอนนี้มีอยู่หกหมื่นแล้ว
เดี๋ยววันนี้เราปิดรายการกันก่อน

กลับไปดูแลคุณแม่ได้พาคุณพ่อไปหาคุณหมอสักนิดนึง
นะพี่โต้งอาจจะทำได้สองแสน
ครั้งหน้าได้รู้แล้วล่ะว่าจะได้ตามเป้าหรือจะเกินไปกว่านั้น
ก็อย่าลืมนะครับมาติดตามเป็นกำลังใจให้กับคุณโต้ง

จะนำเงินไปช่วยคุณแม่ซึ่งนอนป่วยอยู่ตอนนี้นะครับ

เวลาประมาณสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีหกโมงยี่สิบนะครับ

เปิดมาเลยครับทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
พบกับเราได้ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

คุณแม่นี่เขาเจ็บปวดทรมานไหมคะอาการนะตอนนี้
โอ๊ย เจ็บจัง ปวดจัง

ไปก็มันทรมานเหลือเกินพ่อ

ยืนมองควายค่าน้ำตาไหลปรี
หลายปีอยู่มา
เป็นเพื่อนคู่นาหน้าฝนทนสู้

ร้อง